ก็ถือว่ามีการหารือในเบื้องต้นนะครับ
สำหรับวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการพูดคุยกันว่า
การที่ทหารเข้าไปดูคูหาเลือกตั้งนะครับ
ระหว่างที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดการเลือกตั้งในช่วงกลางวันของวันนี้นะครับ
ว่าจะเข้าข่ายผิดข้อหาใดหรือไม่
แต่เบื้องต้นนะครับอาจจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ส่งผลไปถึงสามารถทำให้เขตนั้นต้องเลือกตั้งใหม่ได้ครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ
ที่แขวงสามเสนในเขตพญาไทหน่วยเลือกตั้งที่หกกรุงเทพมหานครครับ
โดยนายเมธาศิลาพันธ์รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็กล่าวกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าหลักการที่สำคัญของการออกเสียงเลือกตั้งก็คือ
ต้องเป็นไปโดยตรงแล้วก็ลับ แล้วก็ต้องไม่ให้ผู้ใดรับทราบว่าลงคะแนนอย่างไร
แต่มีข้อกฎหมายยกเว้นในกรณีเดียวนะครับก็คือผู้พิการหรือว่าผู้ทุพพลภาพเนี่ย
ที่ไม่สามารถลงคะแนนเองได้ก็ตรงนี้จะเป็นข้อยกเว้นนะครับ
แม้ว่าจะไม่มีฐานความผิดระบุชัดเจนว่าบุคคลที่ไปชะโงกดูการลงคะแนนของผู้ออกเสียงในคูหาอื่นมีความผิดฐานใด
แต่ก็อาจจะกระทบต่อผลการลงคะแนนในหน่วยเลือกตั้งนั้นว่าเป็นการลงคะแนนโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
แล้วก็หากไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจจะต้องมีการจัดเลือกตั้งใหม่หรือไม่
อันนี้ซึ่งจะอยู่ในอำนาจการพิจารณาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับจะทำการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็จะไม่มีกรณีที่คนอื่นจะเข้าจะเข้าไป รับทราบการลงคะแนนของของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่ากรณีใด
อันนี้อันนี้เป็นเป็นหลักการที่สำคัญอยู่แล้วมันอาจจะมีผลกระทบ ต่อ ผลการลงคะแนนในใน ในหน่วยเลือกตั้งนั้นเนี่ยนะครับ
ว่ามัน มันมัน ชอบนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับซึ่ง ก็อาจจะมีมาตรการในลักษณะของการที่จะต้องลงคะแนนกันใหม่อะไรลักษณะนั้นนะครับ แต่ว่าโทษจำคุกโทษปรับอะไรเนี่ยนะครับมันมันก็ไม่ไม่ไม่มีชัดเจนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าแนวทางการสืบสวนในคดีดังกล่าวจะต้องพิจารณาด้วยว่า
นายทหารผู้ซึ่งไปชะโงกดูในคูหาเลือกตั้งของพลทหารรายอื่นนั้นเนี่ย
เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นหรือไม่
เพราะว่าตามระเบียบกรกตแล้วนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดระบุว่า
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในเขตเข้าไปในที่เลือกตั้ง
แต่ผู้มีหน้าที่แล้วก็ผู้เข้าไปใช้สิทธิ์
โดยเฉพาะบริเวณที่ที่ตั้งคูหาออกเสียงลงคะแนนนะครับ
แต่ว่าในระเบียบก็ไม่ได้กำหนดอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของฐานความผิดเอาไว้
ซึ่งจะต้องพิจารณาต่อไปนะครับว่า
การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายขัดขวางการปฏิบัติงานของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือไม่
เพราะไม่เช่นนั้นจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย
กกตมาตรา หกสิบหก ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับที่กกตก็รับเรื่องไว้แล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อไป
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ออกมา
ตามโลกโซเชียลเองก็ลุ้นว่าบัตร หนึ่งพันห้าร้อย ใบนี้จะส่งไปยังเขตเลือกตั้งของผู้ผู้มีสิทธิ์ หนึ่งพันห้าร้อย คนนั้นหรือไม่
สรุป เมื่อสักครู่นี้นะครับทางกกตเองก็ยอมรับแล้วว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบนั้นก็ไปไม่ถึงการนับคะแนนนั่นก็แสดงว่าอาจจะเป็นบัตรเสียซึ่งเดี๋ยวทางกกตก็จะเร่งพิจารณาเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ
ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีด้วยนะคะสำหรับคลิปที่เห็นแล้วก็มีการไปแชร์กันแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่เรื่องของทหารไปใช้สิทธิ์ในหน่วยทหารเนี่ยแล้วก็มีทหารเข้าไปกำกับดูแลในคูหาที่กากบาทเลยเนี่ยคือนักข่าวไปทำข่าว
บันทึกภาพนี้มาได้พอดีคนก็เลยแชร์ต่อกันเยอะก็เลยต้องไปถามกรกตว่ามันผิดหรือไม่ผิดยังไงบทลงโทษเป็นยังไง เมื่อกี้สรุป